อีกหนึ่งเรื่องบนท้องถนนเหมือนกัน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งความดีของกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ปกติก็รถชนรถ รถชนมอเตอร์ไซค์
คราวนี้รถชนวัวนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวัวเป็นฝ่ายผิดค่ะ

โอ้

เหตุการณ์นี้ค่ะถูกเผยแพร่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ของ
นายทำนองขาวขวงนะคะ
อายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดสงขลา

ขณะขับรถตู้โดยสารที่ถูกจ้างเหมา
กลับจากงานบวชที่จังหวัดนราธิวาส
มาถึงหมู่ห้าตำบลละหารจังหวัดปัตตานีค่ะ

โดยมีคนเลี้ยงกำลังยืนไล่ต้อน
แม้ว่าจะพยายามเบรกแล้วก็เบี่ยงเข้าซ้ายแล้ว

ก่อนจะโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ

เกิดเหตุได้ไปเจรจากับชายต้อนวัวที่ปรากฏอยู่บนถนน
แต่ชายคนดังกล่าวอ้างว่าเชือกหลุดมือ
ขณะเดียวกันชาวบ้านในหมู่บ้านระแวกนี้เนี่ยก็ได้มาล้อมรถไว้จำนวนหนึ่ง
โชคดีที่ทหารเข้ามาได้ทันเวลานะคะ
ซึ่งนายธรรมนองก็เปิดเผยว่าได้เรียกค่าเสียหายไปเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท

สุดท้ายต้องไปเคลียร์กันที่โรงพักสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ
โดยก็นำกล้องติดหน้ารถไปเปิดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูเป็นหลักฐานประกอบ
ก่อนที่คนต้อนวัวจะยอมจ่ายค่าเสียหายให้ในที่สุดเป็นจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่น บาทนะคะ
ส่วนอาการของวัวเนี่ยทีแรกยังยืนได้ปกตินะคะ
แต่ต่อมาก็ได้ล้มลงค่ะ

นายธรรมนองเปิดเผยว่าทางอู่ซ่อมรถตีราคาแล้วอยู่ที่ หกหมื่น บาท
แล้วก็ต้องใช้เวลาซ่อมประมาณ ยี่สิบ วัน
โดยรถตู้คันนี้ทำประกันแต่เป็นชั้นสามเอาไว้นะคะ
ก็เลยไม่ครอบคลุมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยง
จึงอยากจะฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนที่ขับลง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

ให้ระวังฝูงวัวแล้วก็ฝูงแพะบนท้องถนน
ถ้าเกิดอุบัติเหตุชนสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ขึ้นมา

แล้วก็ควรโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ก็สงสารวัวก็สงสารนะ
แต่คนขับรถเขาก็ขับมาดีขับมาปกติ

แล้วก็มีการบีบแตรมาตั้งแต่ไกลได้ยินเสียงแววนะคะในคลิป

คำเตือนถนนไม่ใช่ที่เลี้ยงวัวนะคะก็ เคลียร์กันไปเรื่องนี้
บางทีจะเห็นแบบวัวอยู่เกาะกลางเลยนะที่มีย่ามีอะไรแบบนี้

ก็พาเขาไปกิน ใช่ค่ะ นะคะ เป็นอุทาหรณ์สำหรับวันนี้นะคะ